กับการจัดสร้างพระเมรุมาตรของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ซึ่งกรมศิลปากรค่ะจัดทำภาพสามมิติพระเมรุมาตร
รวมทั้งอาคารประกอบชุดล่าสุดขึ้นมา พร้อมที่จะนำภาพ
ดังกล่าวมาจัดทำเป็นภาพแอนิเมชันสวยงามสมพระเกียรตินะคะ ขณะที่ภาพรวมการก่อสร้างพระเมรุมาตรตอนนี้ ครับ
หน้าไปแล้วมากกว่าร้อยละสามสิบค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะเป็นภาพสามมิติพระเมรุมาตรและอาคารประกอบชุดล่าสุดค่ะที่ทางสำนักศิลปากรขออภัยนะคะสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากรจัดทำขึ้น
ซึ่งได้แสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์ขององค์ประกอบต่าง
ในพื้นที่การจัดสร้างพระเมรุมาตรในหลวงรัชกาลที่เก้า
ประกอบด้วยพระเมรุมาตรพระที่นั่งทรงธรรม
สาลาลูกขุนแบบที่หนึ่งจำนวนสี่หลัง
สาลาลูกขุนแบบที่สอง สองหลัง สาลาลูกขุนแบบที่สาม จำนวนห้าหลัง
ทับเกษตรจำนวนสี่หลังและทิมจำนวนอีกสี่หลังค่ะ
ครั้งนี้นะคะสำนักสถาปัตยกรรมได้ปรับข้อมูล
และรายละเอียดให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ก่อนที่จะทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวายรายงาน
แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในครั้งต่อไปค่ะ
นายอนันต์ชูโชธอธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยนะคะ
ว่าขณะนี้ภาพรวมของการก่อสร้างพระเมรุมาตร
อาคารประกอบทั้งหมดคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละสามสิบค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะกรมศิลปากรได้เขียนแบบ
โครงสร้างพระเมรุมาตรเพิ่มเติม
โดยมีการขยายส่วนยอดบุษบกของพระเมรุมาตร
สูงขึ้นไปอีกประมาณสามเมตรค่ะ
จากเดิมนะคะที่มีการวัดจากฐานจนถึงยอดสูงสุด
จะอยู่ที่ ห้าสิบจุดสี่เก้า เมตร

เมรุมาตรจะสูงอยู่ที่ประมาณห้าสิบสามเมตร
และสาเหตุที่ต้องขยายบุตรสบกของแต่ละชั้นให้สูงขึ้นไปแบบนั้นนะคะ
ก็เพื่อให้การมองพระเมรุมาตรแบบเต็มองค์จากพื้นดินขึ้นไป
จะได้เห็นความสวยงามสมบูรณ์แบบ
ตามสถาปัตยกรรมไทยมากที่สุดค่ะ ครับ
คือถ้าเป็นลักษณะมองจากพื้นเงยขึ้นไปเนี่ยนะฮะ
ถ้าทางการก่อสร้างเขาเรียกว่ามองแล้วอาจจะดูเตี้ยลงนะครับ
เพราะว่าเขาเรียกว่ากินอากาศ
คือเป็นลักษณะของโครงสร้างที่กินอากาศ
ดังนั้นต้องมีการเพิ่มความสูงขึ้นไปนะครับ